เราก็มักจะนึกถึงงูเนาะ คุณผู้ชมงูมันเข้าบ้าน ใช่
แล้วที่สำคัญงูเห่ามันขู่ฟ่อฟ่อฟู่ฟู่เฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับ
น่ากลัวไหมเล่า เอาฟังอีกที ฟอฟูฟูฟอฟอแล้วพอมันหันมาเท่านั้นแหละ ขนลุกเลยอะ วาย

ตัวเล็กนี้แต่ดูไม่ธรรมดาเลยนะคะ
จริงเพราะอะไรรู้ไหมที่ต้องฝากเตือนกัน
เห็นเราอยู่ในระยะอย่างนี้คิดว่าปลอดภัย

แต่งูเห่าบางชนิดบางตัว มันพ่นพิษอปิดอปิดใส่เลยนะครับ

ไม่อปิดหรอกมันพุ่งตรงไปเลย

แล้ว ถ้าเข้าตาตาบอดเลยนะ จ๊ะพิษ งูเห่าอะ เออ หมดนะ เออ ใช่อะสิมันไม่ใช่แค่เลอะไง มันถึงขั้นมีพิษ
ก็อันตรายถึงตายถึงตาบอดนั่นแหละ

ก็มองไม่เห็นจั่ว ได้อะไรเนี่ย จั่วใบสามใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าทำไมงูมันถึงเข้าไปในนี้
ทำไม อ๋อใช่มันมีเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่น้ำยาล้าง ไปกินเป็ดไง
ห้องน้ำ คนละเป็ด แล้วงูกิน เป็ดนี้ฟอๆเหมือนกันนะคะ คนละ เป็ด
ไม่ใช่ให้ดูขำนะมาเล่าขำก็จริงนะ แต่ให้ดูเพื่อระวังภัยกัน เออ
เพราะส่วนใหญ่ในห้องน้ำมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเปียกชุ่มแฉะ
พวกงูพวกสัตว์เลื้อยคานเนี่ยมันชอบเข้าไปอยู่ในนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้อย่าไปเขียอย่าไปทำอะไรเอง
โทร แจ้งไหม อืม ค่ะ ล็อก ห้องน้ำแล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มา จับเลยครับ